สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
เสาร์อาทิตย์แบบนี้ค่ะอัปเดตข่าวบันเทิงอย่างต่อเนื่องเลยกับเรือนขวัญค่ะ
แล้วก็คุณเชอรี่นะคะ ใช่แล้วค่ะข่าวแรกวันนี้เมื่อคืนไม่ได้หลับ
เป็นแฮสแท็กขึ้นมาในทวิตเตอร์
คือหลายวันก่อนให้ความสงสารกันไปแล้ว
ว่าฝ่ายหญิงก็น่าสงสารเหมือนกันอย่างนู้นอย่างนี้
คราวนี้เหมือนจะเรื่องกลับตลปัดอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าแฮสแท็กมิ้งโป๊ะแตกนี่แหละมันดังขึ้นมาอีกค่ะ
พร้อมคอมเมนต์เชิงตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมทำไมน้องมิ้งนี่นะคะ
ท้องแล้วไม่ไปฝากคันสักที
ก่อนหน้านี้เธอเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า
ต้องรออายุคันประมาณสิบสองสัปดาห์ก่อน
แต่ก็มีชาวเน็ตหลายคนที่อยากรู้ไปถามผู้เชี่ยวชาญ
ว่าสามารถฝากคันได้เลยหรือเปล่าถ้าเรารู้ตัวท้องเนี่ยนะคะ
หรือว่าเธอจะไม่ได้ท้องจริง
คำถามนี้ก็เลยปะทุขึ้นมาอีกครั้งนั่นเองค่ะ
แต่ไม่ปล่อยให้ข่าวลือกระพือแรงไปมากกว่านี้นะครับ
ก็มีคนส่งภาพแนวแอบถ่ายขึ้นมา
เห็นน้องมิ้งเนี่ยกำลังนั่งอยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งค่ะ
ไปกับคุณแม่นี่แหละซึ่งคนส่งมาก็ไม่ขอระบุด้วย
ว่าเป็นโรงพยาบาลที่ไหนหรือว่าทำอะไรอยู่นะคะ
แล้วก็จากการสอบถามแหล่งข่าวพบว่า

แล้วก็ไม่สนใจกระแสข่าวลือใดอีกนะคะ
ส่วนเรื่องที่มีข่าวเมาส์อีกว่าคุณพ่อของเธอเนี่ย
รับตำแหน่งเป็นนายทหารยศใหญ่อยู่ที่ภาคใต้
รวมไปถึงมีคนตั้งข้อสงสัยว่าจริงหรือแค่สมอ้าง
ที่ก่อนหน้านี้บอกว่าจะต้องรอคุณพ่อก่อน
เพราะว่าคุณพ่อรับราชการทำงานอยู่นั่นเองนะคะ
ต้องรอคำตอบกันอีกทีเพราะว่าน้องมิ้งตอนนี้

คือมีคนเข้าไปตั้งคำถามเยอะอยู่เหมือนกันนะฮะ
แล้วก็มิ้งเองก็ไล่ตอบคำถามด้วย

คุณแม่ตอบสื่ออย่างหนึ่งคุณแม่บอกว่าไปฝากคัน
บางคนก็บอกว่าคุณแม่บอกว่าไปตรวจเลือด

มิ้งก็ออกมาตอบสำหรับคำถามนี้
นิ้งตอบว่าอันนี้ต้องโทษสื่อนะ
เพราะสื่อไปเขียนข่าวไม่ตรง

มีมือดีไปขุดภาพเก่า

ของน้องมิ้งกับพี่โป๊ปธนวัฒน์ค่ะเมื่อสี่ปีก่อนพร้อมกับแคปชั่นแสดงตัว
สองคนนี้เคยเป็นแฟนกันเท่านั้นแหละค่ะไม่ต้องนอนกันแล วนะคะ งานนี้พี่ โป๊ปก็ออกมาตอบกลับแบบ เอ้ ยค่ะ คุณ

จักส่วนตัวครับ จริงๆเราเห็นภาพที่มันมีออกมาอย่าง
เห็นแล้วครับมีคนมีนักข่าวมาให้ดูเมื่อกี้นี้เลยครับผม

โอ้รูปนั้นน่าจะสี่ห้าปีแล้วครับ

ก็ผมก็ไม่ได้รู้จักน้องเขาเลยครับ

แล้วก็ถ่ายรูปกันบนเวทีมั้งครับ

ถ้าไม่รู้จักเดี๋ยวจะไปมีรูปคู่กันได้ยังไงนะคะ
ก็อาจจะเป็นตามปกติของดาราเวลา
ถ้าเกิดว่าศิลปคนที่เราเจอคนที่เราชื่นชอบเนี่ย
แฟนคลับก็อาจจะไปขอถ่ายรูป

อาจจะต้องรอมิ้งหน่อยแล้วกันนะคะเพราะว่า
เวลามีประเด็นหรือว่ามีอะไรในโซเชียลมิ้งก็ไม่ได้อยู่เฉยนะ

ประเด็นนี้เกี่ยวกับพระเอกคนดังด้วยนะคะ

ช่วงนี้มิ้งยุ่งหน่อยเพราะว่าเข้าไปเช็คไอจี

เออนะคะก็มีแต่ละคนต้องมีวิถีทางกันไปนะคะ
เรื่องเกิดราวอะไรก็ขอให้จบลงได้ด้วยกันด้วยดีแล้วกันนะคะ